อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดภูเก็ตคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนนะคะ
แล้วก็ถูกรถเก๋งที่แล่นมาเนี่ยพุ่งชน
เขาอยู่ใต้ท้องรถและสุดท้ายเสียชีวิตค่ะ

คือเราดูจากตรงนี้ก็ย้อนสอนมาไม่ได้ใช้ความเร็วนะคะ
แต่รถเนี่ยมาในทางตรงของเขานะคะ

ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ
คือรถติดอยู่ใต้ใต้ท้องรถ
แล้วผู้ชายคนขี่ก็เสียชีวิตค่ะ

อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นหน้าร้านขายสินค้ายี่สิบบาท
เนี่ยค่ะก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น

ร่างไปติดอยู่ใต้กันชนด้านหน้ารถ
คนก็ไปช่วยกันกว่าสิบคนช่วยกันยกรถออกค่ะ
เพื่อที่จะนำผู้บาดเจ็บออกมาจากใต้ท้องรถนะคะ

ส่งโรงพยาบาลแล้วหลังจากนั้นเขาก็เสียชีวิตค่ะ
คนขับรถเก๋งบอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมา
แล้วรถเขาก็เกิดเสียหลักพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์

แล้วก็นำรถของทั้งคู่ไปเก็บไว้ที่สภ.ถลางค่ะ
นำตัวคนขับรถเก๋งไปตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายด้วยค่ะ

ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ